คุณผู้ชมมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของอุบัติเหตุนี่แหละครับ
คือบางทีเราไม่ได้ประมาทอะไรเลยนะ
จอดรถอยู่ข้างทางดีของเขาเนี่ยนะฮะตัวเราก็ออกจากรถไปแล้ว
แต่ทีนี้มีรถคันอื่นเขาประมาทก็เลยมาชนรถของเราฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นะฮะเห็นรถที่จอดอยู่ข้างทางไหมฮะ
จากนั้นเห็นแสงไฟมาแล้วรถน้ำแข็งโอ้โหชนท้ายเฉยเลย
รถคันนี้เขาจอดอยู่หน้าบ้านเฉยนะฮะ
จอดอยู่ตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
สุดท้ายโดนชนท้ายเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าครึ่งครับ
รถของผู้เสียหายจอดอยู่ริมถนนอ้อมค่ายวัชิราวุฒิในอำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นหน้าบ้านของเขาเอง
เขาบอกว่าจอดแบบนี้โอ้โหมาโดยตลอดนะ ค่ะ
ไม่มีที่จอดที่อื่นจอดแบบนี้ไม่คิดว่าอยู่จะมีรถน้ำแข็งเขามาชนนะฮะ
สุดท้ายคุณพอกล้องวงจรปิดจับภาพได้

เพราะว่าเจ้าของบ้านก็ตกใจตื่นลงไปดู
คนขับรถน้ำแข็งก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
พอรถพังแบบนี้ก็ต้องชดใช้กันตามระเบียบ
ประกงประกันก็ว่ากันไปนะครับ

รั้วบ้านรั้วอาคารมันก็พังเหมือนกัน
เพราะว่ารถของเจ้าของพุ่งไปชนใส่นะครับ
ชาวเน็ตบางคนบอกว่าการนำรถมาจอดหน้าบ้านแบบนี้
มันอันตราย หนึ่งกีดขวางการจราจรหรือเปล่าสองน่าจะจัดหาที่จอด ใช่

เจ้าของก็บอกว่าตรงจุดนี้ก็มีการขออนุญาตจอดรถตอนกลางคืนแล้ว
เพราะว่าที่บ้านมันจอดได้แค่ริมถนนตรงนี้แค่นั้นเอง

และอย่างหนึ่งก็คือคนขับรถน้ำแข็งที่ขับมาชนเนี่ยคุณ
ไม่ได้เมาไม่ได้อะไรนะแต่วูบหลับใน
อ๋อนี่ไงสภาพร่างกายต้องพร้อมด้วย

มันก็ถอยหลังกลับไปที่เดิมด้วยเนอะ